นางสาวปรินาไกรคุบสสรัชบุรีพรรคพลังประชารัฐยังเก็บตัวเงียบนะครับ
หลังถูกไล่ตรวจสอบเรื่องการถือครองที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ที่อำเภอจอมบึงตามที่แจ้งบัญชีทรัพย์สินกับปปชเอาไว้
วันนี้บิดาของนางสาวปรินาได้ออกมาชี้แจงแทนลูกสาวนะครับ

ความจริงแล้วลูกสาวไม่ได้มีที่ดินมากมายขนาดนั้น

ภายหลังนางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมป่าไม้
และเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
เพื่อชี้แจงว่าได้ครอบครองที่ดินบริเวณที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นานนับสิบปี
ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการใดเข้าตรวจสอบ

จึงขอให้มีการตรวจสอบแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติ
และเขตปฏิรูปที่ดินโดยละเอียดรอบครอบก่อน
ยังมีประชาชนครอบครองที่ดินบริเวณนี้อยู่ด้วย
ชาวบ้านส่วนใหญ่ยืนยันว่าทุกคนถือครองที่ดินถูกต้องตามกฎหมาย
มีเอกสารครอบครองแบบสอบประกอบชัดเจน
และทำการเกษตรมาตั้งแต่บรรพบุรุษ

กาศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วย ซึ่งสามารถยืนยันได้ชัดเจนว่าพื้นที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่ป่ามาก่อน เป็นการสารภาพนะว่า ว่าตัวเองบุกรุกครอบครองทำประโยชน์
ราะว่า พื้นที่บริเวณนี้นะครับประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติตั้งแต่ปีพศสองห้าสองเจ็ดตอนนี้เราเราพยายาม รวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีให้มากที่สุดอยู่ นะครับอย่างเช่นวันนี้เจ้าหน้าที่ของเราได้ออกไป ไปประสานงานกับ หลายๆหน่วยงานนะครับเพื่อขอข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางปศุสัตว์จังหวัดนะครับเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ การจดทะเบียนที่ตั้งฟาร์ม
ผู้สื่อข่าวยังได้พยายามติดต่อนายทวีไกรคุบบิดาของนางสาวปารีนา
โดยนายทวียอมรับว่าครอบครองที่ดินแค่เจ็ดร้อยไร่ไม่ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ตามที่บุตรสาวแจ้งต่อปปช.
ซึ่งอาจเป็นความเข้าใจผิดของบุตรสาวเพราะตอนที่ได้รับที่ดินยังอยู่ต่างประเทศ
และในเร็วนี้เตรียมแถลงชี้แจงในทุกประเด็น
ขอร้องอย่าใช้เรื่องนี้มาโจมตีทางการเมืองเพราะตั้งแต่ครอบครองที่ดินผืนนี้ก็มีลักษณะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรอยู่แล้ว

ผมว่าประมาณเจ็ดร้อยไร่นะ
ต่างกัน ร้อยแปดไม่เกินแปดร้อยไร่

โอ้โห นั่นแหละผมบอกเขาไม่รู้เรื่องไง

อ๋อ ให้เขาอยู่เฉยๆดีกว่า
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับที่อ้างอิงจากป่าไม้จังหวัดราชบุรีครับ
จะเห็นได้ว่าภาพที่แสดงจากภาพถ่ายทางดาวเทียมครับ
พื้นที่บริเวณนี้ครับจะเป็นพื้นที่ของสอปกรครับ
แต่ทางด้านซ้ายมือของผมถัดเข้าไปทางด้านในครับคือพื้นที่ที่จะมีส่วนหนึ่งครับ
ประมาณ สี่สิบหก ไร่ครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นยืนยันชัดเจนครับว่าเป็นพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติครับ
ส่วนหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศระบุพื้นที่บริเวณดังกล่าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน
ในขณะนั้นยังปกคลุมไปด้วยต้นไม้อย่างเห็นได้ชัดเรื่อยมาจนปี สองพันห้าร้อย
ที่เริ่มมีการเข้ามาปลูกโรงเรือนที่ใช้สำหรับเลี้ยงไก่ ในปี สองพันห้า
โรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่เพิ่มขึ้นมาอีกและพื้นที่สีเขียวเริ่มหายไป
ปัจจุบันจึงปรากฏเป็นพื้นที่ที่เป็นฟาร์มไก่อย่างเห็นได้ชัด
และพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ก็ไม่เคยได้รับการจัดสรรอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
และเป็นพื้นที่ที่กรมป่าไม้ระบุว่าบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ขณะที่การประชุมสสของพรรคพลังประชารัฐในวันนี้นางสาวปรินาไม่ได้เดินทางเข้าประชุมด้วย
ซึ่งผู้เป็นบิดาอ้างว่าบุตรสาวก็ไม่ได้อยู่ในบ้านพักที่จังหวัดราชบุรีเช่นกัน
สุทธิเกียรติเกษมฮิรัญโยดมถ่ายภาพ
คารินกมุโยธินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน